คดีที่เกิดขึ้นกับน้องจีน่าเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ยังมีเรื่องให้ตามกันต่อนะฮะ
ใช่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะ
ขบวนการนี้มีกี่คนอะไรยังไงกันแน่นายอาผะคนเดียวหรือเปล่านะครับ
รวมทั้งอาการล่าสุดความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของน้องจีน่า
เดี๋ยวดูภาพล่าสุดของน้องจีน่านะครับเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
นี่ฮะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องจูเนียพี่ชายวัยสี่ขวบนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพล่าสุดของวันนี้เพราะว่าวันนี้น้องจีน่าได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ใช่ค่ะ
คือนำมาให้ดูเนี่ยเผื่อท่านเป็นห่วงกันอยู่จะได้ทราบว่าตอนนี้น้องแข็งแรงปลอดภัย
อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ค่ะคือยังไม่ได้ให้กลับบ้านนะคะ ใช่ฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าทางคดีเนี่ยมันยังไม่เสร็จสิ้นใช่ค่ะแล้วไม่รู้นายอาผะก่อเหตุคนเดียวหรือเปล่า
ถ้ากลับไปอยู่ที่บ้านที่บ้านห้วยฝักดาบที่ตำบลอินทขินที่แม่แตงเชียงใหม่เนี่ย
เกรงว่าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางพมจังหวัด
ครอบครัวของน้องจีน่าคือคุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าแล้วก็น้องจิลเนียพี่ชายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเรียบร้อย

ถูกลักพาตัวไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนช่วงเย็นๆ ก็มาเจอวันที่แปดนะครับ
จากนั้นมาอยู่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลนครพิงและวันนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลนะครับ
ทีมข่าวของเราได้คลิปมาคลิปหนึ่งตอนน้องจีน่ากับน้องจูเนียพี่ชายนี่ฮะ

คาดว่าน่าจะเป็นส่วนเด็กเล่นของโรงพยาบาล

จีน่าขึ้นเลยจีน่าขึ้นเลยจีน่าขึ้น ลงมาเลยลงมาลงมาทางนี้ลงมาทางนี้มาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่มา เอาลงมาลงมา หนึ่งสองสามเย้ ลงมาเลยลงมาเลย ระวังนะลูกนะระวังอย่าอย่าอย่า เดี๋ยวปิ้นเดี๋ยวปิ้นตกมา เขาค่อยเล่นนะขอ
นี่ฮะน่าจะเป็นบ้านเด็กในพื้นที่โรงพยาบาลนั่นแหละนะครับ
ก่อนที่ทางพมจังหวัดจะพาไปดูแลนะครับ

อยู่ในที่ที่ปลอดภัยอาการของน้องก็แข็งแรงปลอดภัยนะครับ
เมื่อเช้าสพแม่แตงมาพบกับคุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าด้วยนะครับ
คุณพ่อคือนายสุริยะวงศิลารุ่งส่วนคุณแม่คือนางมาลีปาศรีนะครับ
เพื่อมาสอบถามข้อมูลต่างเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลนครพิง
หลังจากนั้นแพทย์ก็อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้ในช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกานะครับ
แล้วทางพมจังหวัดก็มารับทั้งสี่คน ไปอยู่ในความดูแล
ไปอยู่ในบ้านพักที่ปลอดภัยเรียบร้อย มีสภแม่แตงไปดูแลอย่างเข้มงวด
จนกว่าคดีจะเสร็จสิ้นหรือว่าได้เรื่องได้ราวนั่นแหละ
โดยเฉพาะนายอาผะผู้ต้องหาคนสำคัญเนี่ยอย่างตอนนี้นายอาผะซัดทอดไปอีกหลายคน
ก็ต้องไปขยายผลต่อว่าจะเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ถ้ากลับไปอยู่ในพื้นที่เกรงว่าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยนะครับ
พมเชียงใหม่วันนี้ นำรถตู้ไปรับน้องจูเนียที่บ้านนะฮะบ้านห้วยฝักดาบนะ
คือตอนที่น้องจีน่าอยู่โรงพยาบาลอยู่กับคุณพ่อคุณแม่น้องจูเนียอยู่ที่บ้านอยู่กับน้าสาว
แต่ทีนี้ พอน้องสาวออกจากโรงพยาบาลได้ ทางพมจังหวัดก็เลยเอาไปรับน้องจูเนียร์ให้ไปอยู่ด้วยกันสี่คนพ่อแม่ลูกดีกว่า
น้องจูเนียโอ้โหบ่นคิดถึงคุณพ่อคุณแม่อยู่หลายวันด้วย
ท่านผู้ชมฮะตอนแรกน้องจูเนียไม่ยอมไปนะครับซึ่งอันนี้ดีแล้วนะถูกต้องแล้วนะ
คือผู้ใหญ่คงจะบอกกันเรียบร้อยคุณพ่อคุณแม่อาจจะกำชับเอาไว้
คือตอนเจ้าหน้าที่ของพมจังหวัดมารับน้องจูเนียที่บ้านน้องจูเนียไม่ไปนะฮะ

ถูกต้องแล้วเพิ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับน้องสาวคือสี่ขวบแต่ว่าคงจะรู้ความแล้วล่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยโทรศัพท์ไปหาคุณพ่อน้องจูเนียร์
คุณพ่อก็ต้องคุยโทรศัพท์กับลูกชายบอกว่า มาได้ลูกอันนี้คือพ่อให้มารับเองเนี่ยเดี๋ยว
มาหาคุณพ่อหาคุณแม่อะไรเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ ส่วนคุณพ่อน้องจีน่านะครับ
เราโทรศัพท์ไปสอบถามคุณพ่อบอกว่าอาการของน้องจีน่าดีขึ้นมากเลยนะฮะ
แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอย่าเพิ่งกลับไปอยู่ที่บ้านเลยนะ
เดี๋ยวรอให้คดีเนี่ยคืบหน้าหรือว่าชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ก่อน
ตอนนี้ เด็ก อาการดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วครับ แล้วก็ เราไม่ได้อยู่ โรงพยาบาลแล้วเนาะเราออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ ก็ ก็ตอนนี้ ทางคดียังไม่ไม่คืบหน้าเนาะ อ่ายังไม่แล้วเสร็จครับก็เลยเขาเลยให้มา ที่
เพราะกลัวความไม่ปลอดภัยของเด็กด้วยใช่ไหมครับพ่อ

อันนี้คือน้องยังอาการหวาดระแวงอยู่ไหมครับหรือว่ายังไงเอ่ยมีไหมฮะ
อืม อาการจะดีขึ้นนะครับ
นี่ก็คือล่าสุดออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสี่คนในครอบครัว
แล้วก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่นะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นสำคัญก็คือเรื่องทางคดีนะคะ
ก่อนว่าตอนนี้ยังมีผู้ต้องหาเพียงคนเดียวก็คือนายอาผะ
ผู้ต้องหาคนนี้ถูกแจ้งสามข้อหาก็คือพรากเด็ก ข้อหากักขังหน่วงเหนียว
ข้อหาเรื่องของการเข้าเมืองผิดกฎหมาย แต่ประเด็นสำคัญก็คือตำรวจบอกว่า
ไม่ใช่แค่นายอาผะคนเดียวแน่อันนี้ตำรวจพูดเองเลยนะคะ
น่าจะมีคนร่วมขบวนการอีกแน่นอนอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า
หนึ่งมันเป็นเรื่องของยาเสพติดสองมันเป็นเรื่องของการค้ามนุษย
ตำรวจตั้งเอาไว้สองประเด็นคาดว่าคนจ้างวานนะคะ
หรือว่าคนวงการเนี่ยค่ะมีการบอกว่าให้ไปอุ้มตัวน้องจีน่ามา
เพื่อแลกกับยาเสพติดถ้าอุ้มมาได้เดี๋ยวจะให้ยาเสพติด
ลักษณะจะเป็นประมาณนี้อันนี้ตำรวจเป็นคนให้ข้อมูล
ดังนั้นเรื่องทางคดีสำคัญคือวันนี้ตำรวจก็นำตัวนายอาผะไปฝากขังนะคะ
แล้ววันนี้ประเด็นที่มันคืบหน้าขึ้นมาก็คือตำรวจบอกว่า
ผลจากการตรวจดีเอ็นเอมีคนที่ต้องสงสัยเพิ่มค่ะ
สองคนนะคะก็เลยจะต้องมีการตรวจ ดี เอ็น เอ คนในครอบครัวเพิ่มเติมด้วย
อันนี้คือภาพตอนเช้าตำรวจสพแม่แตงนำตัวนายอาผะอายุสี่สิบสี่ปีชาวเมียนมา
ผู้ต้องหาคดีลักพาตัวน้องจีน่าอย่างที่บอกไปว่าสามข้อหานะคะ
ออกจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้นสามของสพแม่แตง
ไปขึ้นรถตู้ด้านหลังโรงพักนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดเชียงใหม่
เป็นการฝากขังผลัดแรกค่ะครับอย่างที่เห็นในภาพก็ใส่เสื้อสีดำหน้าตาเคร่งเครียด
นักข่าวก็พยายามจะถามว่าไปอุ้มน้องจีน่ามาทำไม
สาเหตุที่ลักพาตัวน้องจีน่าคืออะไรใครคือคนวงการ
คือก่อนหน้านี้นายอภะก็เคยให้การซัดทอดไปหลายคน
แต่คราวนี้ เช้าวันนี้ เปลี่ยนไปนะคะเงียบอย่างเดียวเลยคุณผู้ชม
้มหน้าก้มตาเงียบอย่างเดียวไม่ตอบอะไรเลยค่ะ
คือเงียบตั้งแต่ออกมาจากห้องเดินลงบันได จนขึ้นรถนั่งอยู่ในรถก็เงียบ
นิ่งเลยนี่ค่ะวันนี้คือเปลี่ยนไปแล้วก่อนหน้านี้จะพูดหลายอย่าง
ตำรวจก็นำตัวในอาผะไปฝักขังตั้งแต่ตอนแปดโมงเช้านะคะ
นำตัวไปสอบปากคำก็ค่อนข้างจะสอบปากคำเครียดแหละ
ชั่วโมงกว่าแต่ต้องมีล่ามด้วยครับนี่ค่ะตอนนั่งในรถตู้ก็ยัง
นิ่งเงียบแบบนี้ไม่พูดอะไรไม่ตอบอะไร
ก็จะนำตัวไปทำประวัติที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองเชียงใหม่
จากนั้นจะนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนครพิง
หลังจากนั้นนำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมราชธรรมมารับตัวไป
ก็นำนายอาผะไปฝักขังที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ผลัดแรกเนี่ยฝากขังคือสิบสองวัน
ตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังเร่งเก็บหลักฐาน
พยานแวดล้อมทั้งพยานบุคคล
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุ

ถามว่าใครบ้าง
นายจบูสือค่ะลุงของน้องจีน่า
นางนาคะค่ะยายของน้องจีน่า
นางนาคาจูพี่สาวยายน้องจีน่า
แล้วก็จะไปเปรียบเทียบกับหลักฐานที่เก็บไปก่อนหน้านี้

แต่คดีนี้เป็นคดีสำคัญคดีน่าสนใจคดีใหญ่
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าจะพยายามเร่งนะคะ

มาเทียบกับหลักฐานที่เก็บไว้ได้ก่อนหน้านี้
ก็คือจะได้ผลออกมาค่อนข้างจะเร็วขึ้นค่ะ
ทางตำรวจจะต้องขยายผลไปอีกอะเนาะ
เพราะมันผู้ต้องหา
มันยังไงคือคือ อาจจะมี คนอื่นเกี่ยวข้องด้วย

ในส่วนของผู้ต้องหาก็ให้การเป็นประโยชน์
ในในส่วนที่จะทำการสืบสวนสอบสวนต่อไป
พลตำรวจรีพิเชษจิระนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

ได้รับรายงานผลนิติวิทยาศาสตร์ชุดแรก
จากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้ว
หลักฐานที่เก็บรวบรวม
พบว่าตรงกับผู้ต้องสงสัยสองคน
อันนี้คือประเด็นใหม่ล่าสุดนะคะ
แต่ยังไม่สรุปนะคะว่าผู้ต้องสงสัยสองคนนี้
เป็นผู้ที่ร่วมกระทำความผิดหรือเปล่า

หลักฐานชุดแรกก็น่าจะเป็นหลักฐานที่เจอบนกระท่อมค่ะ
ขวดน้ำอัดลมลิตรครึ่ง
ขวดน้ำกล่องนมโรงเรียนกล่องนมถั่วเหลือง

หลักฐานชุดที่สองที่ตำรวจนำไปตรวจค้นนะคะ
ก็คือเป็นหลักฐานจากภายในพื้นที่ของหมู่บ้าน
ก็นำไปตรวจเทียบดีเอ็นเอ
มีหลักฐานทั้งหมดสองชุดนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้จะมีหลักฐานชุดที่สามที่ส่งไป

คาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจพิสูจน์หลักฐานสามวัน
คดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
คดีนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ส่งเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบราม
และตำรวจสอบสวนกลางมาช่วยคลี่คลายคดี
ดังนั้นนะคะถ้าหากว่าผลนิติวิทยาศาสตร์ที่ส่งไปตรวจพิสูจน์ทั้งหมดมันออกมา
คาดว่าหาตัวผู้ที่ร่วมกระทำความผิดมาดำเนินคดีได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แน่นอนค่ะ
ทีมสหวิชาชีพจะเข้าไปคุยกับน้องจีน่านะคะแต่ต้องรอให้แพทย์ประเมินความพร้อมของน้องก่อน
วิธีการสอบสวนทางทีมสหวิชาชีพเขามีวิธีการโดยเฉพาะสำหรับเด็กสำหรับเยาวชนน่ะนะคะ อาจจะอันนี้อาจจะนะคะ
อาจจะนำรูปของบุคคลต้องสงสัยไปให้น้องชี้ตัว
แต่การให้น้องดูภาพเหล่านี้และให้น้องชี้ตัวมันต้องระวังมาก
คือมันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจให้น้องไปนึกถึงเหตุการณ์ที่น้องที่น้องไม่มีความสุขอย่างนี้
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องใช้ทีมสหวิชาชีพมามีส่วนร่วมด้วยนะคะ
น้องก็เพิ่งอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นค่ะ
ทุกผู้ชมครับก่อนที่นายอาผะจะถูกคุมตัวไปฝากขังตำรวจสอบปากคำอยู่ห้าชั่วโมงนะฮะ
ปรากฏว่านายอาผะเปลี่ยนคำให้การอีกแล้วนะครับ
ให้การบอกว่ามีวัยรุ่นชายห้าคนในหมู่บ้านให้ความร่วมมือและเกี่ยวข้องในการอุ้มน้องจีน่านะฮะ
ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นญาติสองคน
ทีแรกบอกว่าทำไปคนเดียวตามเจ้าป่าเจ้าเขานี่ล่าสุดบอกว่ามีวัยรุ่นชายห้าคนในหมู่บ้านให้อุ้มน้องจีน่าเพื่อแลกกับค่าตอบแทนเป็นยาเสพติด
มีผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด ห้าถึงหก คนด้วยกัน
เราก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่วิชัยจาซานะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยฝักดาบนะครับ
ว่าเป็นไปได้ไหมที่กลุ่มเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านจะอยู่ในขบวนการอุ้มน้องจีน่า
ผู้ใหญ่วิชัยบอกว่าตำรวจได้เชิญผู้ใหญ่ไปเป็นล่ามแล้วก็ฟังการสอบปากคำนายอาผะเรื่องนี้ด้วย
แล้วซัดทอดหลายคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด
ล่าสุดบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นมาร่วมขบวนการ
ผู้ใหญ่วิชัยถึงขั้นบอกว่าไม่รู้ว่านายอาผะจะเอายังไงกันแน่
แต่ที่แน่ก็คือการที่นายอาผะพูดไม่ตรงกันสักครั้ง
เหมือนกับเป็นการโยนความผิดให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านหลายคน
ตอนนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง

เพราะทุกครั้งที่นายอาผะโยนไปถึงใคร
ก็ต้องเสียเวลาไปให้ปากคำกับตำรวจ
ไม่เป็นอันทำงานทำการกันเลย
เดี๋ยวนี้พูดอีกอย่างเดี๋ยวพูดอีกอย่าง
มันใกล้ประเด็นแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว
คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลยมันเป็นอย่างนี้ครับ
เป็น ที่ลำบากของเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าการให้การนี้มันไม่ตรงประเด็น
เด็กพวกนี้ก็มันไม่ค่อยอันนี้
ที่มีก็มีที่แบบว่ามีรายชื่อ
ประชาคมของหมู่บ้านอยู่แล้ว

คือมันสร้างสร้างเรื่องเหมือนกับมันสร้างเรื่องใหม่ ใช่ไหม
ส่วนใหญ่เลย ไม่จริงคำพูดแบบนี้มันไม่จริงหรอก
เราก็เลยไปคุยกับวัยรุ่นในหมู่บ้านนะครับ

แล้วคิดว่าคงไม่ไปร่วมกับนายอาผะ
เขาไม่เล่น เขากินแค่ เหล้าถ้าคนมีเมียแล้วรวมคนมีเมียแล้วก็ ประมาณเจ็ดแปดคนสิบกว่าคน

พอวัยรุ่นบ้านผมเขา
ทำงานครับทำงานหากิน
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับในไม้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากเลยว่าโอ้โห
ส่วนในไม้ลูกเลี้ยงของนายอาผะ
ก็เปลี่ยนข้อมูลอีกแล้ว ตอนแรกบอกกับชาวบ้านว่าเป็นคนอุ้มน้องจีน่าไป
เป็นคนนั่งเฝ้าน้องจีน่าเปลี่ยนแล้วบอกว่าที่พูดไปอะล้อเล่น
เมื่อวานนี้เราไปคุยมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะวันนี้ไปคุยมาอีกรอบ
ขอคุยอีกรอบหนึ่งว่าตกลงยังไงกันแน่ล้อเล่นจริงหรือเปล่า
แล้วทำไมเอาเรื่องสำคัญแบบนี้มาล้อเล่น ในไม้เปิดใจกับทีมข่าวของเราอีกครั้งนะคะว่า
มันเป็นเพียงความคึกขนองพูดเล่นกับชาวบ้าน
ไม่คิดว่าการพูดเล่นแค่ครั้งนั้น กลายเป็นว่าตอนนี้ตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าร่วมก่อเหตุ
แล้วกลายเป็นว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยมาตลอดเลยทุกคนก็สงสัยในไม้
ในไม้บอกว่าขอย้ำอีกทีว่าไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่เห็นกับการกระทำของนายอภะพ่อเลี้ยง
เพราะก่อนวันที่น้องจีน่าหายตัวไปตัวเองนอนอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนเลย
เสียใจมากที่พ่อเลี้ยงตกเป็นผู้ต้องหาส่วนแม่กับน้องสาวก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปด้วย
วันนี้ที่บ้านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคือตอนนี้ทำกับข้าวกินคนเดียวแล้ว
จากเดิมเคยมีแม่มีพ่อเลี้ยงคอยทำกับข้าวเอาไว้ให้กินกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา
วันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วคือในไม้ลูกเลี้ยงของนายอาผะบอกว่า
ถ้านายอาผะฟังอยู่อยากจะบอกให้พ่อสู้คือในใจลึกลึกอะ
ไม้บอกว่าก็ไม่ได้เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าพ่อเป็นคนลักพาตัวน้องจีน่าไป
ตอนนั้นนี่เมาไหมครับทำไมถึงพูดแบบนั้น อืมเลย พูดไปก็เมาอยู่ครับ ก็เลย
พูดที่พูดเนี่ยเพราะอะไรคือเขาพูดมาก่อนเหรอครับ ครับ

กลับไปสู่เลยครับ เออแต่มั่นใจว่าเอ้ยเรา

ไปไม่ได้ยุ่งเกี่ยวใช่ไหม ตอนนี้ คิดถึงพ่อไหมต้องใช้ชีวิตคนเดียว ครับ

ถ้าพ่อกับแม่อยู่นี่เราเราไม่ได้ไม่ได้ทำกินเลย

ทุกครั้งนี่นั่งนั่งกินด้วยกันครับ
แต่หลังจากนั้นวันนี้ต้องอยู่คนเดียวครับ ถามคิดถึงพ่อคิดถึงแม่

ก่อน ถ้าพ่อฟังไม้อยู่ตอนนี้

ทีนี้ค่ะในไม้บอกว่าอยากจะยื่นขอประกันตัวนายอาผะพ่อเลี้ยง

ไม่มีเงินไม่มีเงินจะไปยื่นขอประกันตัว
ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับ
เจ้าของกระท่อมบนดอยจุดที่เจอน้องจีน่านะครับ
ซึ่งเขาให้ข้อมูลบอกว่าคนที่คุ้นชินตรงนี้ดีที่สุดเนี่ย
คนนึงนะก็คือป้าข้างบ้านน้องจีน่านั่นแหละ
นางดอเลเนี่ยแล้วก็เป็นหนึ่งในสามที่ขึ้นไปเจอบนกระท่อมในวันนั้น
เพราะปกติไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะครับ
นางดอเลมักจะขึ้นมาหาหน่อไม้แถวนี้นะครับ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ เธอจะมีส่วนร่วมในการอุ้มน้องจีน่าหรือเปล่านะ
ทั้งตอนที่อุ้มไปหรือว่าตอนที่อุ้มมาคืนเนี่ยครับ
แล้ววันที่ไปเจอเนี่ยทำไมนางดอเลถึงเตรียมนมแล็กตาซอยมา
มถั่วเหลืองเพื่อให้น้องจีน่าเนี่ยได้ดูดเพื่อประทังความหิว
ก็เลยเกิดข้อสงสัยตามมาว่ารู้ได้อย่างไรว่าเด็กชอบนมยี่ห้อนี้นะครับ
อีกหนึ่งข้อสงสัยคือ เอ๊ะนางดอเลเธอฟังแล้วก็พูดภาษาไทยได้หรือเปล่า
ตกลงได้หรือไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเหมือนกับสื่อสารผ่านล่าม
อ้างว่าพูดไทยไม่ได้แต่ความจริงเนี่ยเขาบอกว่าพูดได้
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเราก็เลยไปคุยกับเธอหน่อยนะครับ
นางดอเลนะครับป้าข้างบ้านน้องจีน่าเพื่อจะถามข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
ก็มีสามีของเธอเนี่ยมาเป็นล่ามคอยแปลภาษาให้ยืนยันว่าพูดไทยไม่ค่อยได้จริง
นางดอเลยืนยันว่าไม่เคยขึ้นไปหาหน่อไม้ใกล้กระท่อมที่เจอน้องจีน่านะครับ
ไม่ได้เหมือนกับที่เจ้าของกระท่อมบอกแล้วไม่เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวน้องจีน่าด้วย
ถามว่าแล้วเมื่อวันที่แปดกันยายนเนี่ยที่ไปเจอเด็กเนี่ยไปกับเขาทำไม

บอกช่วงเช้าเธออยู่ที่บ้านกับสามีนี่ฮะสามีอยู่ข้างนี่
สักสิบเอ็ดโมงนายจบูสือลุงของจีน่ากับนางนาคาจู
ที่เป็นพี่สาวของยายจีน่ารวมทั้งคุณแม่น้องจีน่าด้วยนะ
มาชวนให้เธอเนี่ยไปตามหาเด็กด้วยกันเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดกัน
จากนั้นแม่น้องจีน่าแยกไปหาแถวแท้งน้ำหลังหมู่บ้าน
ทีนี้พอแม่น้องจีน่าแยกไปแล้วไปเจอนักข่าวก็มีการพูดการคุยการถามอะไรกัน
ก็เลยกลายเป็นว่าเธอก็เลยเหลือแค่สามคนทีแรกเนี่ยมากันสี่คนนะครับ
แล้วนายจบูสือกับนางนาคาจูก็ชวนเธอขึ้นไปหาบนดอยใกล้กระท่อม
บอกว่าไปตามคำทำนายหมอดูไปถึงเอ้าเจอจริง
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเธอยืนยันว่าไม่ได้อุ้มเด็กไม่ได้สั่งการไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย

แล้วที่มีคนอ้างว่าเธอชอบไปหาหน่อไม้แถวนั้นก็ไม่เคยไป
ส่วนเรื่องที่ที่ดินเหนือกระท่อมขึ้นไปเป็นที่ดินของเธอ
เธอเคยขึ้นไปเธอบอกว่าโอ้นั่นมันของอดีตสามีเลิกกันไปเป็นสิบปีแล้ว
แล้วหลังจากนั้นไม่เคยขึ้นไปเลย

พ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่สุดท้ายพ่อโดเรเรื่องที่
พอเดินขึ้นไปจุดที่เป็นเนินสูงชันก่อนถึงกระท่อม
ส่วนใหญ่ตรงนั้นจะเป็นสวนกล้วย ข้างทางไม่มีกอไผ่
พอไปถึงกระท่อม ไม่มีกอไผ่เหมือนกันนะคะรอบกระท่อมที่เจอน้องจีน่า
ยังมีกล่องนมถูกทิ้งเอาไว้
นาริสทีมข่าวของเราบอกว่ากล่องนมแล็กตาซอยที่เจอถูกทิ้งข้างกระท่อม
เดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุตรงกับข้อมูลในกล่องนมที่เจอในบ้านของนางดอเร
ก็เลยคาดว่าเป็นกล่องนมที่นางดอเรเอาขึ้นติดตัวไปวันที่ค้นเจอน้องจีน่าและเจ้าหน้าที่นำให้น้องจีน่าดื่มนะคะ
พอขึ้นไปเหนือกระท่อมขึ้นไปอีกเป็นที่ดินของอดีตสามีนางดอเร
มันก็มีกอไผ่มีหน่อไม้คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ชาวบ้านและนางดอเรไปหาหน่อไม้ตรงนั้นนะคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินขึ้นมาประมาณห้าสิบเมตรได้นะครับซึ่งห่างจากจุดที่พบน้องจีน่าบริเวณกระท่อมนะครับ
ซึ่งจากการเดินสำรวจบริเวณด้านบนกระท่อมนะครับ เพื่อที่จะตามหาหน่อไม้นะครับ ซึ่งชาวบ้านบอกว่านางดอเลขึ้นมาหาหน่อไม้เป็นประจำนะครับ
ก็จากเท่าที่สำรวจก็พบว่าจะมีหน่อไม้ขึ้นบริเวณกอไผ่บ้างบางส่วนนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเราไปที่บ้านแกน้อยตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวนะครับเพราะว่านี่เป็นจุดที่คนที่เขาไปเจอเขาบอกมาหาตามคำทำนายคำบอกของหมอดู นะ
แต่ว่าชาวบ้านที่นี่บอกว่าเขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับไม่ได้เป็นหมอผีหมอดู คือชุดสืบสวนกองปราบรามก็จะมาสอบด้วยนะครับ
นายปะแตจะทีหรือว่าตลาป่า ผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวบ้านที่นี่นะครับ นางนาคาจูพี่สาวยายน้องจีน่าก็อยู่ที่นี่นะครับ ส่วนลุงที่ไปหาในวันนั้นจะบูสือก็อยู่ที่นี่ เราไปทั้งสามบ้านวันนี้ไม่เจอใครเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เจอชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่า คือบ้านนี้เขาก็เงียบกันมาสองสามวันแล้วนะโดยเฉพาะบ้านของหมอดูที่นี่นะครับ
แต่ความจริงเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำนายแม่นนะ เคยมีคนในครอบครัวของชาวบ้านบอกกับเรานะครับบอกว่าเขาเคยมาถามเรื่องอาการต่างๆเนี่ยนี่คือบ้านหมอหมอดูหมอผีเนี่ยฮะหลังนี้ฮะ แล้วเขาก็ช่วยได้แล้วเขาไม่ได้เป็นแค่หมอดูหรือว่าผู้นำทางจิตวิญญาณเท่านั้นเป็นเหมือนกับหมอชาวบ้านคอยช่วยรักษาชาวบ้านเวลาเจ็บป่วยด้วย

ไม่หายสักทีนี้ก็ไปดูค่ะว่าติดอะไรหรือเปล่า

อืมแล้วค่อยดูตามหาของหายวัวควายอย่างนี้ไหม
ถ้าสมมุติว่าเราลืมเงินไว้หรือว่าหาเงินไม่เจอ
เราก็ไปหาก็ถามเขาว่า
ลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าหรือว่ามีคนออกไป
หายนี่เขาจะบอกว่าทำให้หน่อยอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าไปทักกับเขาเขาก็บอกว่าจะกลับมานะ
พรุ่งนี้อีกไม่กี่วันก็จะกลับมาอยู่นี่นะ

แต่จากข้อมูลที่เราได้มาหลังจากเจอตัวน้องจีน่าหนึ่งวันนะครับ

ปะแตจทีหรือว่าตลาป่าเนี่ย
ไปสอบปากคำมาแล้วรอบหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาเพิ่มเนี่ยอีกอย่างน้อยสามคนตำรวจบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
เราก็รออยู่ว่าจะมีการจับเพิ่มหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้มีเพิ่มก็คือ
มีผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีกสองคนนะคะแต่ยังไม่ได้บอกว่าใคร